คุณผู้ชมครับมาดูที่จังหวัดชมบุรีกันบ้าง
เกิดเหตุกระสุนปริศนาทะลุกระจกเข้าไปในบ้านสองหลังในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็ทำให้ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนแล้วก็ผนังบ้านได้รับความเสียหาย
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นกระสุนชนิดเดียวกัน
คาดว่ามาจากการยิงฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่

ตำรวจสพเมืองชมบุรีเข้าตรวจสอบกระสุนปริศนา
ทะลุเข้ามาในบ้านสองหลังของหมู่บ้านชนพฤกษา
หมู่สามตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
โดยหลังแรกเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นของนายคมกริจบุญมาอายุ สามสิบ ปี
พบกระจกบนชั้นสองถูกยิง
กระสุนทะลุเข้าไปในห้องนอนถูกตู้เสื้อผ้าได้รับความเสียหาย
ส่วนอีกหลังเป็นบ้านแบบทาวน์ฮาวส์ของนายไพโรธพิรักษาอายุ สี่สิบหก ปี
พบร่องรอยกระสุนทะลุกระจกบนชั้นสองของบ้าน
เข้าไปถูกผนังห้องนอนแล้วก็มีหัวกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่
ว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อเหตุคนเดียวกันจากปืนกระบอกเดียวกัน
นายไพโรธเจ้าของบ้านเปิดเผยนะครับว่าขณะเกิดเหตุนั่งเล่นอยู่ด้านล่าง
ว่าเกิดจากการยิงในช่วงฉลองปีใหม่

แล้วก็ฝากเตือนไปถึงคนที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าว่าควรเลิกพฤติกรรมแบบนี้
เพราะอาจจะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากกระสุนปืน
ที่คุณยิงขึ้นฟ้าได้นะครับ

ถ้าเกิดกินเหล้าเมายาหรือว่า
มีเทศกาลอะไรที่ว่าจะใช้ปืนนะครับ
อย่าทำเลยดีกว่าเพราะว่า ถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนคนอื่นเสียชีวิต
อาจจะโดนอะไรลูกเมียเจ้าของคนที่ยิงเองนะครับ
ให้ให้คิดถึงหัวอกเราหัวอกเขาว่าถ้าเกิดมีคนโดนแล้วเสียชีวิตขึ้นมาจะลำบาก
ทั้งนี้ตำรวจก็สันนิษฐานนะครับว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่น
ที่ใช้อาวุธปืนมายิงเล่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่ว่าไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าทำให้ไปถูกบ้านเรือนประชาชน
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ